ทีนี้มาดูความคิดเห็นคนในวงการบันเทิงกันหน่อย
ที่ต้องฟังความคิดเห็นคนในวงการบันเทิงเพราะอะไรรู้ไหม

แทนที่จะมาจัดการมิวสิกวิดีโอมิวสิกวิดีโอเดียวอันนี้เนี่ย

ใช่เพราะว่าหลายเรื่องคือเรื่องประเด็นละครน้ำเน่าก็ดีเนี่ย

ทำให้ผู้กำกับละครคนในวงการบันเทิงเขาก็ต้องออกมาพูดนะ
ใช่เอามาฟังคนแรกกันก่อนเลยนะคะ
ป้าแจ๋วค่ะป้าแจ๋วยุทธนาลอพันภัยบูล
ผู้กำกับละครที่หลายคนก็รู้จักกันดี

อินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าของคลาสสิกเนี่ยใช่ว่าจะต้องอยู่บนหิ้งเสมอไป
ไม่ใช่ว่าแตะต้องไม่ได้แต่ต้องใช้ให้เป็น
ยินดีที่เห็นคนรุ่นใหม่ต่อยอดศิลปะวัฒนธรรม เห็นด้วยว่าถึงเป็นของคลาสสิกก็ไม่ควรเก็บไว้บนหิ้ง
ควรนำมาปรับปรุงให้ร่วมสมัย ให้เด็กรุ่นใหม่รู้จัก ให้คนต่างชาติได้เห็นและเข้าใจง่าย
ส่วนนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะคะ
โดยบอกว่าครูโขนศิลปินแห่งชาติเขาอยากให้โขนไทยได้ทันสมัยเปลี่ยนตามสมัยอนาล็อกสู่ดิจิทัล
แต่เนื้อหาโครงสร้างพื้นฐานยังคงเดิม ช่วยกันหน่อย อย่าหัวโบราณกันนักเลย
ช่วยกันทำให้โขนหรือสิ่งดีที่เมืองไทยมีให้เด็กได้สนุก
เท่าที่ดูเขาก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรที่เสียหายแถมยังส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเราด้วยซ้ำค่ะ
ส่วนคุณบุ๋มปนัดดาก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะ คราวนี้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่า
เอ็ม วี นี้เนี่ยดูดีกว่าพวกแต่งชุดไทยโป๊ะตั้งเยอะที่แบบนั้นทำไมไม่จับ
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ดูหมินท่านอาวุโสนะ แต่ถ้าอยากให้คนรุ่นหลังเข้าถึงวัฒนธรรมได้ง่าย
ก็ควรปรับตามยุคตามสมัยในการนำเสนอด้วย ถ้าเขาดัดแปลงทศกัณฐ์โชว์ซิกแพค
นางศรีดาเต้นท้ายรถกระบะงานสงกรานค่อยมาว่ากันใหม่นะคะ
เป็นการ ขอเสียงแล้วก็ขอความเห็นจากประชาชนเพื่อจะหามติ
ไทยรัฐทีวีก็ขอเสียงขอความเห็นจากคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ
เมื่อวานนี้เราเปิดโหวตเป็นลักษณะการโหวตเลยนะ

เป็นการทำลายวัฒนธรรมหรือไม่
คนมาร่วมโหวตร่วมแสดงความคิดเห็นเนี่ย
กว่า สองหมื่น คนเลยนะคะคุณผู้ชม

คนหรือร้อยละเก้าสิบห้าบอกว่า
ไม่เป็นการทำลายวัฒนธรรม
มีเพียงร้อยละห้าหรือว่าเก้าร้อยเก้าสิบสามคนเท่านั้น
เป็นการทำลายวัฒนธรรมต่างกันชัดเจน
แต่นี่ต้องบอกว่าเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วน
จากแฟนๆของไทยรัฐทีวีนะคะ

จะทำยังไงให้ของของคนรุ่นเก่าในสมัยโบราณของไทย
โดนใจทั้งคนแก่คนรุ่นใหม่แล้วก็ชาวโลกที่ไม่ใช่คนไทย

รวมถึงหลายคนก็บอกว่า

หรือว่ามีภาพที่มีการกราบข้างทาง
อาจจะอาจจะอาจจะดีกว่าเอาแบบพอเหมาะพองามอ่าตัดบางฉากคือตัดบางฉากออกไ ป

เหมือนเมื่อสักครู่นี้รายการข่าวใส่ไข่พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่า
ดีนะเหมือนมายูลูกสาวเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลย

เด็กจะรู้จักมากขึ้นก็จะถามว่าคือใครเป็นยังไง

พอรู้จักปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากที่จะเรียนรู้ไงว่า
และเขาเป็นใครมาจากไหนเรื่องราวเป็นยังไง

ในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาได้ด้วยเหมือนกัน
แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะคะต่างคนต่างความคิด
สรุปเลยก็คือตอนนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือกันแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องโขนมาคุยกัน
ก็ยอมพบกันครึ่งทางว่าจะตัดบางฉากที่ไม่เหมาะสมออกไป